รายละเอียดของการรับทราบข้อกล่าวหาให้ถามที่คุณทศพลได้เลยนะคะ
ที่นาทีที่พี่สุนเข้ามาดูแลเรื่องนี้ก็ดิฉันสบายใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้คุณทศพลเป็นผู้ชี้แจงเรื่องนี้ดีกว่านะคะ

เบื้องต้นคือปฏิเสธหมดเลย ค่ะ

ใช่ค่ะ หลาย ก็พอสมควรแหละแต่นี้เราต้องทำเอกสารประกอบมานะครับ
เฉพาะแต่แต่ละประเด็นก็ประมาณร่วมสามสิบประเด็นแหละนะครับ
เราก็ต้องรวบรวมเอกสารมานะครับวันนี้เราก็เออให้การปฏิเสธ
แล้วก็ขอให้การภายใน สามสิบ วันนะครับที่จะรวบรวมเอกสารกับหลักฐานทั้งหมด
ที่เรามีนะครับทั้งเอกสารเกี่ยวกับเรื่องปปทบ้างนะครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟาร์ม ฟาร์มไก่บ้างแล้วก็มันจะต้องระบุพยานบุคคลมาด้วย
นะครับทีนี้พยานบุคคลเราก็คงคงต้องขอความร่วมมือนะครับ
เรากลัวบางคนไปข่มขู่พยานนะครับ ซึ่งเราก็มีพยานอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งต้องใช้เวลานะครับแต่คิดว่า ต้องให้ครบทุกประเด็น
พร้อมทั้งเอกสารและก็พยานบุคคลประกอบกันนะครับ มีประเด็นอะไรที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมคะ
สำคัญทุกประเด็นเลยครับ เพราะว่าในการต่อสู้คดีอาญาทุกประเด็นมันให้ความสำคัญ
เพราะว่ามันเรื่องอนาคตของท่านสสนะครับอันนี้ทั้งหมดทุกประเด็นที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
แจ้งข้อกล่าวหา เบื้องต้นทั้งหมดกี่ข้อหาคะ โอ้เยอะมากนะครับ
ก็เยอะตามที่คนอยากให้เป็นนะครับนะครับแต่นี้มันเป็นรายละเอียด
ซึ่งเราเองเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะข้อกล่าวหานี้มันจะเป็นได้เหรอ
คือพนักงานสอบสวน ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยนะครับ
ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาครอบคลุมนะครับทุก
ทุกกฎหมายทุกมาตรานะครับที่เรามีหน้าที่ชี้แจง
ทนายคะประเด็นหลักๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็เรื่องบุกรุกแหละ นะครับมันหลักนะครับ ส่วนจะบุกรุกแค่ไหน
เพียงไรนะครับมันก็ต้องมาว่ากันในข้อได้จริง
ซึ่งเราก็ต้องไปดูอีกที นี่หมายความว่าอีกสามสิบวันนี้ต้องมาให้การอีก
คือมันไม่แน่เสร็จก่อนผมก็มายื่น นะครับเพียงแต่ว่าเราเราขอระยะเวลาไว้สามสิบวัน
ถ้าเสร็จก่อนเราก็มายื่นตอนนี้พอบางประเด็นที่เราเราทราบ
เราก็ส่งข้อมูลไปให้ทีมงานนะครับให้ให้เตรียมได้เลย
พอเรารู้ปั๊บเราก็ส่งข้อมูลว่าอะประเด็นนี้ประเด็นนี้
แล้วก็หาเอกสารอะไรประกอบ แม้กระทั่งชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งมันก็สำคัญ เอกสารวันนี้
นะครับเพราะว่าจะลืมว่าท่านสสปรินาเนี่ย
ที่เข้ามาที่ดินแปลงนี้นะครับ บางทีบางส่วนสสยังไม่เกิดเลย
นะครับเราก็มีต้องมีข้อเท็จจริงที่ที่ต้องไปสอบถามในพื้นที่
นะครับว่ามีความเป็นมายังไงนะครับนี่สำคัญ คือหลังจากนี้สามภายในสามสิบวันเรา
จะไปรวบรวมพยานหลักฐาน อ๋อตอนนี้รวบรวมรวบรวมอยู่แล้ว
ใช่ครับตอนนี้เราเราทำมาก่อนแล้ว ก็อาจจะต้องต้องถามพนักงานสอบสวน
อีกทีหนึ่งนะครับเพราะเรายืนยันว่าภายในสามสิบวันเนี่ย
เราจะต้องรวบรวมเอกสารมาให้ได้ซึ่งก่อนหน้าที่เรามา
วันนี้เนี่ยเราทำไว้บ้างแล้วนะครับแต่อาจจะไม่สมบูรณ์มาก
ไม่ สมบูรณ์ ก็ ก็อาจจะต้อง ขอ ขยายอืมนะครับเราก็ มีความจำเป็นที่ต้องไป คัดอีกนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ใช่แจ้งรวมแจ้งรวมนะครับ นี่คือในส่วน
แต่นี้เราก็ต้องดูเป็นแปลงนะครับพอต้องมาคัดโฉนดอีกนะครับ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
ถามว่าประเด็นแบบเนี้ยที่ท่านแจ้งมาเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการแบบไหนคือมันก็เป็นหน้าที่ของการต่อสู้คดีที่ ทุกอย่างที่เราต่อสู้ได้เราก็ต่อสู้หมด นะครับ
ประมาณ เจ็ดแปดร้อย หน้านะครับที่รวบรวมมาได้
ฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าแปลงไหนที่ท่านสสเนี่ยได้มาช่วงไหน
ประกาศยกเลิกหรือยังยกเลิกแล้วเข้ามาครอบครองไหม
เราต้องดูนี่ถึงคือถึงบอกว่าวิธีการทำคดีเนี่ยมันยากตรงที่เอกสารมันเยอะ
เพราะว่าประกาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวยกเลิกแล้วกลับมาใหม่นะครับ
ประกาศมีทั้งของสปกก็มีนะครับมีทั้งประกาศของ ป่าไม้ก็มี
แล้วก็โดยเฉพาะประกาศของ ทาง เกี่ยวกับเฉพาะกระทรวง เกษตรเนี่ย
เยอะมากนะครับประกาศกระทรวงอะกฎกระทรวงอีกนะครับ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
พื้นที่ ครับ ถามคุณปรินาครับที่ราชบุรีมาก่อนเลยใช่ไหมฮะในการไปชี้จุดหรือพิกัดในการรังวัดนะครับ คือข้อเท็จจริงตรงนี้ดิฉันแจ้งกับคุณทศพลไปหมดแล้ว มันก็ ตอบได้ไหม
คือคือเรียนนักข่าวนี่เนื่องจาก
ในในการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
กระทั่งไปเอาบทสัมภาษณ์มากล่าวหา อันนี้ซึ่งซึ่งผมบอกตรงๆว่าผมก็เรียนท่านนักข่าวนะฮะว่าถ้ามันไม่จำเป็นแล้วเนี่ยพอไปพูดไปแล้วเนี่ยก็เอาประเด็นที่ที่ที่ให้ข่าวเนี่ยอย่างวันนี้ที่ที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย แจ้งข้อกล่าวหาเพราะเราไปรับข้อเท็จจริง ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยซึ่งผมว่ามันมันไม่ไม่เป็นธรรมอะ
คือพอ ตัวผู้ถูกกล่าวหาให้ ให้ข่าวไปแล้วให้สื่อไปแล้วเนี่ยก็เอาประเด็นแบบเนี้ย มาดำเนินคดีกับเขา ซึ่งผมบอกว่ามัน
การแนวทางการต่อสู้คดีในการทำคดีมันไม่ใช่ ผมถึงบอกว่าเราเราเองเนี่ย
เราให้ข้อเท็จจริงได้แต่ข้อเท็จจริงที่เราให้กับสื่อมวลชนเนี่ย
มันต้องไม่เป็นข้อเท็จจริงที่มาปักปำตัวจำเลยเขา อันนี้สำคัญนะครับ ครับ
คือคือเราเราเองเราเราอยากให้ข่าวเต็มที่เลยครับ
แต่ปรากฏว่าข่าวบางบางที่พูดออกไปเนี่ยออกสื่อออกไปเนี่ย
ปรากฏว่ามันปรากฏในคำที่แจ้งข้อกล่าวหา ซึ่งผมว่าไม่เป็นธรรมนะครับ
ประเด็นนี้เราเราก็ต้องสู้เป็นประเด็นกับพนักงานสอบสวน
คือตอนนี้มันมีข้อมูลค่อนข้างจะสับสนกันระหว่างการให้ข้อมูล
ก็คือทีมคณะตรวจสอบนะครับว่าเขาทำหนังสือหรือจดหมายส่งไปที่คุณปรินาแล้ว
ขณะที่คุณปรินาก็บอกว่ายังไม่เคยได้รับเรื่องนี้ ข้อเท็จจริงมันเป็นยัง
คือคืออย่างนี้ครับเรื่องหนังสือเนี่ยผมว่าถ้านักข่าว
บอกว่าเขาทำหนังสือก็ขอเขาดู ง่ายสุดนะครับ
บางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็บอกเขาทำไปแล้วก็ขอเขาดู
ขอดูเลขรับเลขส่งนะครับออกเมื่อไหร่ออกประกาศเมื่อไหร่
ง่ายกว่าเพราะคำพูดมันยืนยันไม่ได้
มันยืนยันได้อย่างเดียวว่าพูดเมื่อไหร่ เท่านั้นเองแล้วพูดอย่างไร
แต่ในเอกสารไม่ไม่ปรากฏผมว่าถ้านักข่าวจะถาม
ก็คือขอเขาดูเอกสารเลย ง่ายกว่า ถ้าไม่งั้นเวลาเขาไม่ไม่ให้เราดูเอกสารเนี่ย
เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเขา นะครับถ้าให้ดูเอกสารเออเราเชื่อแล้ว
ถ่ายรูปแล้วบันทึกแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเห็นด้วยนะ
แต่ถ้าเกิดเอาคำพูดกระทำแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่
ก็จริงไม่ปรากฏอะว่าเป็นจริงอย่างที่ส่วนราชการเขาพูดไหม
ใช่ไหมครับเพราะเขาบอกเขาส่งแล้ว ทางนี้บอกไม่ส่ง
มันก็เป็นปัญหาว่าตกลงส่งไหมมีหรือเปล่านะครับ
เพราะกระบวนการเนี่ยมันต้องดูว่าเอาง่ายๆนะยกตัวอย่างเนี่ย
คำสั่งของคสชเนี่ยเห็นไหมครับสามสิบหกทับสองห้าห้า
สองห้าห้าเก้าเนี่ยมันมีกระบวนการขึ้นมาอีก
ซึ่งทางทีมนายก็ต้องไปดูกระบวนการว่า หลังจากคำสั่งคสชมาแล้วเนี่ย
มีการดำเนินการอย่างไรบ้างมีประกาศที่ผิดปกติไหม
มีประกาศที่ผิดกับคำสั่งของคสชไหม
เบื้องต้น ขึ้นในอดีตด้วยเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับก็มีการชี้แจงรายละเอียด ต่างๆนะครับที่ มานะครับ อธิบายก็ เรื่อยๆพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้หมอนัด พรุ่งนี้หมอนัดครับไปหาหมอ